ชิมาโตะครูสอนภาษาวัยเจ็ดสิบเก้าปี
หายตัวลึกลับหลังพรชนกชัยยปะสาวคนสนิท
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลย่านบางนา
เทซิโอชิมาโตะโทรศัพท์หาบิดา
แต่พรชนกรับสายบอกบิดาป่วยโรคหัวใจ
จากนั้นติดต่อไม่ได้จึงตัดสินใจมาประเทศไทย

เข้าไปตรวจห้องพักของโยชิโนริย่านห้วยขวาง
พบพรชนกใส่วิกผมอำพลางตัว
เก็บข้าวของในห้องท่าทางมีพิรุษ
เธอนำบัตรเอทีเอ็มของโยชิโนริไปกดเงินถึงสิบสี่ครั้ง
รวมกว่าเจ็ดแสนบาทแต่ยังปากแข็งยืนยันไม่เกี่ยวข้องการหายตัว
รับเพียงรู้จักโยชิโนริตั้งแต่เดือนเมษายนจนสนิทสนมกัน
ตำรวจทำได้เพียงแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์
พรชนกยื่นประกันตัวแล้วหายไปไร้ร่องรอย
แม้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่พฤติกรรมพรชนกกับสมชาย
แก้บางอย่างสามีคนแรกน่าสงสัยทั้งคู่หายตัวไปด้วยกัน
หากไม่ได้ทำผิดเหตุใดจึงหลบหนี
ตุลาคม สองพันห้ามร้อยห้าสิบเจ็ด ตำรวจจับกลุ่มพรชนกและสมชายได้ที่จังหวัดอ่างทอง
แต่พรชนกยังยืนกรานปฏิเสธทั้งคู่ถูกสอบเค้นข้ามคืน
เปิดปากสารภาพ สมชายบอกว่าพรชนกโทรศัพท์ให้มาหาที่บ้าน
พอมาถึงโยชิโนริเสียชีวิตแล้วจัดการหั่นศพในห้องน้ำเพียงคนเดียว
แต่เขายังไม่คลายความจริงทั้งหมด
ต้องทำให้เขาเล็กลง
อยากบอกเขาว่าพ่อเขาเสียชีวิตแล้ว
ตั้งแต่ฉันยังไม่เห็นเลย

ฉันเก็บโทรศัพท์ไว้ฉันจะโทรไปอยู่
แต่ความกล้าฉันมันไม่มี
สมชายกลับลำสารภาพหมดเปลือก
ยอมรับว่าลวงโยชิโนริมา

หมอนกดหน้าจนขาดใจตาย
ใช้มีดเดินป่าลงมือชำแหละศพ
แบ่งชิ้นส่วนศพใส่ถุงปุ๋ยสี่ใบ
และใส่ทรายไว้ก้นถุงถ่วงน้ำหนัก

ซอยนวมินสิบหกอำเภอบางบ่อ
อ้างเหตุลงมือเพราะหึงหวงอดีตภรรยา
และหวังทรัพย์สินของผู้ตาย
ตำรวจใช้เวลาหนึ่งเดือนปิดคดีอย่างรวดเร็ว
แม้ช่วงแรกผู้ต้องหาให้การวกวน
แต่ทิ้งร่องรอยฆาตกรรมไว้หลายอย่าง
อดคล้องกับผลการตรวจคราบเลือด

แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
สารตัดสินประหารชีวิตสมชาย
และจำคุกพรชนก สี่สิบห้า ปี
สารภาพลดโทษเหลือจำคุกสมชายตลอดชีวิต

ให้ลูกชายของผู้เสียชีวิต

ยืนจำคุกตลอดชีวิตสมชาย
ส่วนพรชนกให้จำคุก ยี่สิบ ปี
โยชิโนริไม่ใช่เหยื่อรายแรก
สองสามีภรรยายังผัวพันการเสียชีวิตของชาวญี่ปุ่น
ที่ตกบันไดเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ลูกสาวเรียกร้องให้ตำรวจรื้อคดี
ผลเป็นอย่างไรติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า